พาคุณผู้ชมไปที่นครปฐมก่อนค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งตั้งใจออกไปซื้อขนม
คู่อริขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านพอดีนี่ค่ะ
อยู่อยู่ก็เข้าไปรุมมาลุมตุมบอลกันเนี่ยต่อย
ชกต่อยกันสุดท้ายนะคะคู่อริที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชักปืนออกมายิงเขาตายคาที่เลยนะคะ
เนี่ย โอ้โหขนาดจังหวะบังเอิญเจอนะคะบังเอิญเจอแล้วใส่กันเลยอะมันแป๊บเดียวเองนะ ตั้งใจ จะเดินมา ซื้อขนม
แป๊บเดียวเองอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามนะคะที่ทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
ถนนพุทธมณฑลสายห้าในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ผู้ตายนะคะ
ชื่อว่านายวัลลือฟักสะอาดหรือว่านายโอ๊ตอายุสามสิบห้าปี
สภาพคือนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนถนนมีแผลถูกยิงเข้าหน้าอกสองนัดทะลุหลังค่ะ
ใกล้กันมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอกด้วย กลางถนนมีซองหนังใส่อาวุธปืนตกอยู่หนึ่งอันนะคะ
มีหน้ากากอนามัยหนึ่งผืนห่างออกไปประมาณห้าเมตรบนฟุตปาด
มีถุงใส่ขนมตกอยู่สามถุงค่ะแล้วก็รองเท้าแตะสีเหลืองอีกหนึ่งคู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็นำศพส่งให้กู้ภัย
นำส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช คือผู้ตายนายโอ๊ตคนนี้เนี่ย
ตีสามก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะออกมาซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามหมู่บ้าน
ซื้อเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับไปที่หมู่บ้านนะคะ

จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
คู่อริขี่มอเตอร์ไซค์สวนออกมาพอดีโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อยู่แล้วอะมีการท้าทายเกิดขึ้นจังหวะเนี้ย แป๊บเดียวเองเห็นไหมแล้วเหมือน เขามีการ ท้าทายเกิด ขึ้น แล้ววิ่ง ใส่กันเลยคู่อริก็จอดรถลงมาอย่างเร็วเลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยชกต่อยกันอยู่พักหนึ่งคู่อริชักปืนมายิงสองสามนัด เนี่ยหันไปมองกันแล้ว วิ่งใส่เลย อืม
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
เบื้องต้นรู้ชื่อคนก่อเหตุแล้วนะคะชื่อว่า
นายสัมพันธ์ภูลสุวรรณหรือว่านายหน่อยอายุสามสิบเก้าปี
บ้านอยู่ที่อ้อมน้อยเป็นชาวสมุทรสาคร

สาเหตุมันมาจากเรื่องชู้สาวเนี่ย

นายหน่อยหรือว่านายสัมพันธ์มือปืนคนเกาะเหตุ
เขาบอกว่าจริงเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องชู้สาวระหว่างนายหน่อยคนก่อเหตุกับนายโอ๊ตผู้ตายมานานแล้ว

แล้วเขาก็เคยท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กผ่านโลกโซเชียลอยู่บ่อยค่ะ
แล้วนี่ไงดันมาขี่มอเตอร์ไซค์สวนเจอตัวกันจะก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
เราส่งคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนสนิทของนายโอ๊ตคนตายอะค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณสักตีสองกำลังตั้งวงฉลองปีใหม่กันอยู่ไง
เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งอะขี่มาวนรอบตึกหลายรอบดูแล้วผิดสังเกตเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
พอตีสองนิดนิดในโอ๊ตผู้ตายเพิ่งตื่นค่ะแล้วก็เพิ่งจะเดินเข้ามานั่งร่วมวงด้วย
โอ๊ตบอกว่าเพิ่งตื่นหิวอะเดี๋ยวขอออกไปซื้ออะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อก่อนเดี๋ยวกลับมานั่งตั้งวงด้วยกันต่อ
ทีนี้ระหว่างทางก็อย่างที่เห็นตามภาพกล้องวงจรปิดดันไปเจอกับนายสัมพันธ์ก็คือนายหน่อยเนี่ยพอดี
เขาบอกว่านายหน่อยดักรออยู่แล้วไม่ได้เป็นการบังเอิญขี่สวนกัน
และทั้งคู่ก็เลยมีเรื่องส่งเสียงดังลั่นไปทั่วตึกเลยค่ะ
เขานั่งอยู่ข้างในเขาได้ยินเสียงเอะโวยวายเลยรีบปั่นจักรยานออกมาดูไม่ทันนะคะ
ตอนที่ยังมาไม่ถึงเสียงปืนก็ลั่นขึ้นมาแล้ว
พอขี่มาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นเพื่อนนอนจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
สาเหตุเขาบอกว่าก็อย่างที่บอกก็เรื่องชู้สาวนี่แหละ
รู้อยู่ว่าสองคนนี้เขาเป็นคู่อริกันมาก่อนแต่ก็ไม่คิดเลยจริงว่าจะเอากันถึงตาย เพราะเขามาวนก่อนรอบหนึ่ง
คือเขาวนทั่วเลยครับวนทั่วแล้วเขามองตรงจังหวะตรงนี้ผมผมนั่งกินเหล้ากันอยู่พอดี
เขาก็เลยมองเข้ามา ผมก็เลยแปลกใจว่าปกติพวกผมนั่ง

ขี่รถมาบนมามองเงี้ยคือ มันผิดสังเกตอะพี่ผมก็เลยลุกขึ้นไปยืนดู ครับโดยส่วนตัวของพี่รู้จักกับคนที่ก่อเหตุไหม ครับแล้วผู้ตายพี่พี่ที่ ไม่ไม่รู้จักครับ
เขาเคยเล่าว่าเรื่องมันมีเรื่องผิดใจกันนะครับ
ผิดใจกันแล้วว่าเขาว่าทางนู้นมาช่วงปีใหม่วันวันเขาดาวน์มานั่งกินกับผม
เขาเล่าให้ฟังว่าคนนั้นมีเรื่องผิดใจกับเขา
แล้วส่งข้อความมาขู่ ส่งรูปปืนมา ส่งอะไรพวกนี้มา
จนพอมาอีกวันหนึ่ง มันก็มาเกิดเรื่องเลยครับ
ซึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าทีมข่าวเราก็ได้รับการเปิดเผยจาก

ก็เล่าเหมือนที่เพื่อนบอกเลยค่ะว่ายี่สิบเจ็ดธันวาคมโอ๊ตโทรมาปรึกษา
อยากจะขอความช่วยเหลือเพราะว่าถูกอริขู่ฆ่าก็เหมือนลักษณะนี้แหละ
ก็คือส่งรูปปืนส่งรูปกระสุนปืนมาข่มขู่บอกว่าจะเอาชีวิต
โทรไปปรึกษาเพื่อนนะคะเพื่อนก็บอกว่าเอางี้
เพื่อนปริ้นต์เอกสารปริ้นต์ไอ้ข้อความที่เขาส่งมาข่มขู่อะ
แล้วเดี๋ยวไปแจ้งความเลยเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวพาไปแจ้งความเลย
ไม่คิดว่ามันจะไม่ทันการค่ะ ยังไม่ทันได้แจ้งความเลยค่ะ
เกิดเรื่องเศร้าซะก่อน เสียชีวิตซะก่อนนะคะ
ซึ่งประเด็นเรื่องชู้สาวที่ว่าตกลงมันชู้สาวอะไรยังไงแบบไหน
เพื่อนเล่าแบบนี้ค่ะคือมีผู้หญิงคนนึง
ชื่อนางนิดนางสาวนิดก็แล้วกันเป็นภรรยาของนายหน่อยมือปืน
ค่ะ แอบมาคบกับนายโอ๊ตผู้ตาย
ซึ่งตอนที่จังหวะที่เขามาคบกันเนี่ยนายหน่อยติดคุกอยู่
นางสาวนิดที่เป็นภรรยาในหน่อยก็เลยมาแอบคบกับนายโอ๊ต
พอนายหน่อยออกจากคุกมาได้แล้วมารู้ว่าอ้าวเมียนอกใจไปคบกับผู้ชายอีกคนนึง
ก็เลยไม่พอใจไม่พอใจทั้งคู่แล้วก็อยากจะให้เลิกติดต่อกัน
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันเลยยังต้องมีบางอย่างที่ยังต้องคุยกันอยู่ระหว่างโอ๊ตกับนิด
คือเพื่อนเล่าบอกว่าตอนที่คบกันที่โอ๊ตกับนิดคบกันเนี่ย
นิดเนี่ยมายืมเงินโอ๊ตไปด้วยประมาณหลักหมื่น
ซึ่งโอ๊ตบอกว่าเออเลิกก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอเงินคืนได้ไหม
มันเลยต้องมีการแชทคุยกันอยู่ไอ้เรื่องเงินนี่แหละ
แล้วก็ในโอ๊ตเนี่ยก็ไปคุยกับนายหน่อยด้วยเรื่องคืนเงิน
เหมือนเขาพูดกับพูดกับนายหน่อยทำนองว่าก็พาเมียเองมาสิ
เอาเงินมาคืนค่าด้วยประมาณแบบนั้นนะคะ
เราไปถามครอบครัวของในโอ๊ตผู้ตายนะเขาบอกว่าโอ้โหตอนที่รู้ข่าวนะ
ไม่เชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงไม่กล้ามาดูศพด้วยซ้ำ
เพราะว่าถ้ามาดูแล้วเห็นเนี่ยเท่ากับต้องยอมรับไง
สูญเสียคนในครอบครัวไปแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ที่โอ๊ตจะเสียชีวิตเนี่ยเขาเพิ่งจะนอนเล่นอยู่ที่บ้านด้วยกันอยู่เลยนะ
แล้วพอไปย้อนดูไทม์ไลน์ความบาดหมางกันระหว่างโอ๊ตกับหน่อยเนี่ย
ไปดูในเฟซบุ๊กอะค่ะก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของนายโอ๊ตด้วยนะ
โอ๊ตก็มีเล่าเรื่องเอาไว้เหมือนกันแหละว่าเออทะเลาะกับคนที่ชื่อหน่อยซอยสุขา
เพราะว่าแฟนของหน่อยเนี่ยมายืมเงินจากโอ๊ตไปแล้วไม่ยอมคืน
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องสลดแบบนี้ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็คือว่าเราก็ไม่รู้แล้วว่า
ไอ้เงินที่เอามาใช้เนี่ยคือเงินอะไร
คือเราเราตั้งสมมุติฐานว่า ผู้หญิงเป็นแฟนของคุณหญิง
อาจจะติดเงินพี่โอ๊ตถูกไหม
ใช่ แต่ว่าติดตรงนี้เราไม่รู้ติดในกรณีอะไรนะ
ล่าสุดก็เห็นมีโพสต์ท้าทายกันนะในเฟสอะ
โพสต์ท้าทายกัน แล้วก็ยังเหมือนกับว่าเออแชทไปหา
ส่วนตัวนะว่าเอ้ยโอ๊ตมึงมีอะไรอะไรยังไงกับใครหรือเปล่าก็
เขาก็เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะญาติญาติก็นำศพของนายโอ๊ตมาทำพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดปุรณาวาสทำกลางบรรดายญาติญาติที่มาช่วยกันเตรียมงาน
แม่ในโอ๊ตมาร่วมงานไม่ได้นะคะเพราะว่าเธออยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ไม่สามารถเดินทางกลับมาได้ก็มีคุณยายเนี่ยแหละค่ะ
เลี้ยงโอ๊ตมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงมาตั้งแต่อายุสองเดือนนะคะ
ยายเล่าให้ฟังนะคะบอกว่ารักเหมือนลูกเลย
เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนโตมาขนาดนี้
เพราะว่าพ่อแม่โอ๊ตเนี่ยแยกทางกันตอนนี้ยายบอก
ยายไปไม่ถูกเลย ยายไม่รู้จะทำยังไงต่ออะ
ยายเองก็อายุมากแล้วแล้วต้องมาเสียหลานชายไปแบบนี้
หลานชายที่ยายรักเหมือนลูกอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้าย
มาลงโทษให้ยายหน่อยได้ไหม
อยากจะให้เขาจับเอาไปลงโทษมั่งว่าอยู่ดีมาฆ่าแกล้งกันได้ไง
มือต่อมือก็สู้กันไปใครจะสู้ได้ไม่ได้ก็นี่ใช้อาวุธ
แค่นั้น เราอยากให้ตำรวจ จับเอาไปลงโทษ
คนจะมาฆ่ากันได้ไงยังปากปลา
ก็ต้องฝากตำรวจด้วยนะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้